ช่วงแรกไปดูเรื่องราวดีๆในโลกโซเชียลกันหน่อย

เรื่องนี้ไม่ต้องพึ่งดวงพึ่งโชคชะตาเลย
แค่ทำตัวเป็นคนดีกระตันยูรู้แทนคุณของผู้มีพระคุณ
ก็ประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นที่พูดถึงแล้ว

เขามาช่วยคุณแม่ขายของนะคุณผู้ชม
แล้วก็เห็นแล้วเขาก็มีการแชร์กันไปในโลกโซเชียล
หนูน้อยคนนี้อายุแค่สิบสามปีเท่านั้น

มาตั้งขายของอยู่หน้าโรงเรียนราชวิทยาค่ะ
จากการที่มีการสอบถามน้องเนี่ยนะคะก็ทราบข้อมูล
ว่าน้องอาศัยอยู่กับแม่ฐานะทางบ้านยากจน
น้องนี่ศึกออกมาจากการบวชเนรแล้วไม่เรียนหนังสือต่อ
เพราะว่าอยากจะช่วยแม่หาเงินมากกว่า
ก็เลยไปขอสมัครงานหลายที่เลยคุณชนะคุณใบตอง
แต่ว่าอายุสิบสามเองไงก็เลยไม่มีคนรับ

ถ้าอย่างนั้นเอาของมาขายแล้วกัน
หน้าโรงเรียนที่มีเด็กเยอะนี่แหละค่ะ
แล้วก็ขายอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นเลยค่ะ
เกลียบทอดเฟรนช์ไฟล์นักเก็ตไข่ต้ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้น
อยากจะสนับสนุนน้องอยากจะอุดหนุนน้อง
ก็สามารถที่จะช่วยเหลือได้นะ
เพราะว่าเห็นมาว่ารสชาติก็ดีนะ

และนี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวดีที่ตลอดข่าวเช้านี้
เรานำมาฝากให้กับคุณผู้ชมได้ดูเป็นกำลังอก

เห็นน้องแล้วจะได้มีกำลังใจแล้วจะได้รวย
โดยไม่ต้องพึ่งดวงไงคะใช่คือบางทีแล้วเนี่ยเราจะ
มีเงินมีทองจะร่ำรวยอะไรอย่างนี้มันก็เกิดจากความขยันความอดทนความพยายามการทำงานอุตสาหะนะ
ไม่ใช่ว่าเราจะหวังรวยทางรัฐอย่างเดียวถูกไหม
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยคนเราไม่มีใครรวยทางอ้อมได้ทุกคนทั้งหมดหรอก
เรื่องราวนี้ถูกแชร์มาอย่างที่จังหวัดเพชรบุรีนะ